คราวนี้ค่ะมาดูธรรมเนียบหัวร้อนคนใหม่กันหน่อยค่ะ
คราวนี้เป็นคนขับรถเก่งเขาไม่พอใจบิ๊กไบท์
บิ๊กไบท์เนี่ยไปเบิ้ลเครื่องเสียงดังแล้วมันเกิดอะไรขึ้นดูค่ะ
พี่เบียดผมทำไมอะ โอ้ผมมา ผมเบียดอะไรผมเปิดไฟเลี้ยวแล้วพี่

ใช่คือระหว่างรถเก๋งกับบิ๊กไบท์เนี่ยบิ๊กไบท์อยู่เลนขวาถูกไห

แล้วบิ๊กไบท์ก็เลยบีบแตรก็เลยเบิ้ลเครื่องมันก็เป็นเรื่องเลยค่ะ

คือคนขี่บิ๊กไบท์เนี่ยเอามาโพสต์แล้วก็บอกว่าพอเถียงกัน
อยู่เหมือนในคลิปสักสองสามนาทีเนี่ยรถมันติด
แต่ว่ารถก็ไม่ได้เฉียวชนนะทั้งสองฝ่ายก็แยกย้ายกันไป

แล้วก็อย่างหนึ่งคือบิ๊กไบท์ขับเลนขวาด้วย